ก็ต้องบอกว่านาทีชีวิตจริงแต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

รถยนต์เนี่ยพุ่งตกลงไปในในน้ำน้ำลึกประมาณสิบเมตรคุณผู้ชมค่ะ
แล้วรถยนต์เนี่ยเขาก็เห็นเลยว่ามันค่อยจมลงจมลงก็เรียกนะคะ
คือพลเมืองดีเนี่ยกระโดดไปช่วยคนขับออกมาได้ในที่สุด
พลเมืองดีก็เห็นต่อหน้าต่อตาเหมือนกัน
แล้วนี่คือการที่กู้ภัยนะคะมาช่วยกันดึงรถคันนี้ออกมานะคะ
โตโยต้าสีเทาดำดึงขึ้นมาจากบึงบัว
เพราะตกลงไปเมื่อช่วงค่ำวานนี้
กู้ภัยก็เอาเรือท้องแบนควานหาซากรถแล้วช่วยกันดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
นายอนุวัฒน์ม่วงกระโทกค่ะหรือว่าในบอยเนี่ย
เป็นคนที่ลงไปช่วยนะคะคนขับซึ่งเป็นผู้หญิง

ได้ยินเสียงคนร้องบอกช่วยด้วยมีรถเก๋งตกบึง
เขาวิ่งไปดูก็พบว่าคนขับเป็นผู้หญิง
ก็เลยตะโกนบอกให้คนขับเปิดประตูรถออกมา
เพราะว่ารถมันค่อยจมลงไปทีละนิดทีละนิด
เปิดออกมาทันค่ะแล้วเขาก็ไปช่วย
กลับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ ตอนแรกหนารถยังไม่จมหรอกครับ
แล้วที่นี่หนารถมันจมผู้หญิงออกมาขอดักรถผมเลยโดดไป ครับ โดดไปช่วยใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วเหตุการณ์ตอนแรกนี่เขา ไม่เห็นไม่เห็นตอนตอนที่ลงไปช่วยแล้ว ผมไม่เห็นครับอันนั้น ครับ ไม่เห็นตอนรถลงครับ เนี่ยค่ะช่วยเอาไว้ได้นะคะคุณอนุวัฒน์ค่ะ
เป็นพลเมืองดีลงไปช่วยผู้หญิงคนนี้นะคะ
คือวันนี้ทีมข่าวก็ลงไปตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทำไมรถมันถึงค่อยไหลและจมลงไปในน้ำแบบนั้นนะคะ
พอไปดูจุดที่รถเก๋งตกลงไป

เป็นจุดจอดรถริมบึงทั่วไป
แต่มีร่องลอยของรถที่ตกลงไปในจุดนั้นนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใครขับรถตกบึงแบบนี้มาก่อนนะ
สันนิษฐานกันว่าเป็นเพราะว่าคนขับจะเหยียบเบรก

รถมันก็เลยพุ่งลงไปแบบนั้นนะคะ
ผู้หญิงที่ตกลงไปเนี่ยก็ออกจากโรงพยาบาล

เพราะว่าไม่มีคู่กรณีอะไรแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย
ก็เลยยังไม่ยืนยันแน่ชัดว่าทำไมรถคันนี้ถึงตกลงไป
แล้วก็จมน้ำในบึงแบบนี้ค่ะ